ไปดูเตือนภัยไอจีนิดนึงนะคะหรือว่าโลกโซเชียลของเราเนี่ยมันก็มีมาทั้งแบบดีแล้วก็มาทั้งแบบร้ายนะคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างแบบร้ายกันบ้างดีกว่า
บางคนเนี่ยขอยืมตังค์ไม่พอนะคะนี่ขอดูของลับไปอีกคุณผู้ชม
โอ้โหไปดูซะหน่อยแล้วกันนะคะว่าล่าสุดเนี่ยใครโดนนะคะเกิดขึ้นกับพระเอกซีรีส์วายค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะแต่อีกฝ่ายเนี่ยคอยลบข้อความ
เพิร์ตก็เลยไม่รู้นะคะวันที่รู้คือมีคนไปทักหาข้อความมาบอกเลย
ตัดสินใจเนี่ยไปแจ้งความเลยตั้งใจจะตามให้เจอว่าใครนะ
มาแฮ็กไอจีเราแล้วก็แท็กไปหาคนอื่นมั่วซั่ว
ส่วนเรื่องค่าเสียหายค่ะที่เป็นเงินเป็นทองเนี่ยก็ยังไม่เจอนะคะ
แต่ขอกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ละกันโดยเฉพาะเรื่องบัญชีธนาคาร
ตอนนี้น้องเพิร์ตก็ทำการล็อกสองชั้นไปเลยละกัน

อยากจะเห็นหน้าแล้วก็อยากจะเจอครับเพราะผมว่า
การที่มาใช้หน้าคนอื่นไปคุยกับข้อความแบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็
ไม่รู้เรียกง่ายขาดความอบอุ่นหรือเปล่าถึงใช้ใช้แบบ
ใช้หน้าเราไปคุยข้อความเลย

โหดมากเลยอะ

นักแสดงสาวจากซีรีส์วายกันบ้างค่ะกับ

ขาวโอโม่ไปเลยคนนี้แต่ผิวสวยจริง

มาเลยนะ เจ้าตัวเนี่ยโดดมารับเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ต้องถาม
สักหน่อยว่าเออได้รับผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่าหลังจากที่พี่สาวมิ้น
ชลิดานะคะออกมาประกาศว่าตัวเองเนี่ยพบเชื้อโควิดค่ะเพราะอย่างที่
ทราบกันดีค่ะว่าสาวใบเตยเนี่ยเป็นแฟนกับหนุ่มม่อนน้องชายของสาวมิ้นนั่น
เองคุณคนนี้นั่นแหละซึ่งใบเตยนะคะบอกว่าตอนแรกก็กังวลนะว่า
ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าว่ามีการใกล้ชิดกันนะนะแต่ว่าเธอเนี่ย
ได้เจอกับสาวมิ้นท์ค่ะก่อนที่จะประกาศว่าติดโควิดมาแล้วสามวัน
ไม่ได้เจอกันเลยกับสาวมิ้นก็เลยคลายกังวลเล็กน้อยนะคะแต่ก็กักตัวตาม
มาตรการนะแล้วก็ตรวจหาเชื้อเรียบร้อยก่อนจะออกมาทำงานจ้า
จะบอกว่าโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเตยไม่ได้เจอพี่มิ้นหลังจากที่พี่มิ้นตรวจเจอประมาณสามวัน
แต่ว่าก็พอตรวจเจอแล้วก็เหมือนแบบกักตัวอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนแยกย้ายกันแบบกักตัวเลย
แล้วก็คุยกับม่อนปกติเหมือนแบบถามว่าแบบเออได้ตรวจไหมซึ่งทุกคนตรวจทุกวัน
เพราะว่าเหมือนแบบเป็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอกันมันก็เลยแบบทำให้เราต้องตรวจทุกวันนะคะ ค่ะซึ่งล่าสุดมิ้นก็หายแล้วนะ อืม เออนะคะอะก็ขอให้แข็งแรงนะร่างกายกลับมา เป็นปกติเหมือนเดิมละกันส่วนคนที่ยังไม่ติดก็ต้องแบบเฝ้าระวังกันต่อไปนะ คะ ค่ะ ใช่ นะคะตั้งการ์ดไว้สูงๆเลยค่ะคุณผู้ชม